เบิกเงินของคุณยายไปนะคะ
คุณยายท่านนี้อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีท่านก็ป่วย
เป็นเส้นเลือดในสมองตีบด้วย
ไปร้องทนายตั้มคุณผู้ชมค่ะบอกว่า
เงินในบัญชีหายไปห้าแสน
ไม่รู้สาเหตุว่าเกิดจากอะไร
แล้วเขาก็ยืนยันบอกเขาไม่เคยเซ็นเบิกเงิน

การเซ็นเบิกเนี่ยเป็นลายเซ็นของคุณยายเอง
ก็อยากจะให้หาตัวด้วยว่าทำไมแล้วเงินไปอยู่ที่ไหนใครเป็นคนเบิกนะคะ
เรื่องนี้พอถึงทนายตั้มก็มีการตั้งข้อสังเกตในหลายส่วนด้วยกันนะคะ
ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะ
ก็ไปกับผู้เสียหายนางไพรินแซ่เตียอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะโดยบอกว่า สิบเอ็ด สิงหาคมปี หกสาม เนี่ย
ผู้เสียหายไปเบิกเงินด้วยตัวเองที่ธนาคารแห่งหนึ่งย่านลาดหลุมแก้ว
แสนบาทก็ทำธุรกรรมตามปกติ
แต่ผิดสังเกตว่าขั้นตอนมันรวดเร็วกว่าปกตินะคะ
หลังจากวันนั้น สิบสาม ธันวาคมปี หกสี่
ข้ามปีนะคะผู้เสียหายกลับไปเบิกเงินอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นเพิ่งทราบว่าเงินในสมุดบัญชีหายไปห้าแสน

ตั้งแต่วันที่สิบสองมกราคมปีหก
หายตั้งแต่ต้นปีไปเบิกสิบเอ็ดสิงหาคมปีหกสาม
เงินหายไปตั้งแต่มกราคมปีหกสี่
ผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีก็ไม่รู้เอ้าแล้วมันหายไปได้ยังไง
เขาไม่เคยไปเซ็นไม่เคยไปทำธุรกรรมอะไร
ก็ตั้งข้อสังเกตค่ะนะคะว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารสาขา

มีส่วนรู้เห็นหรือไม่อันนี้เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตนะคะ
ต้องให้ตำรวจตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทนายตั้มเองที่เป็นผู้ตั้งข้อสังเกต
บอกว่ามันค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนพอสมควรค่ะ
ป้าก็เลยงงนะครับว่าเงินมันหายไปได้ยังไง
เขาก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีปรากฏว่าพอไปตรวจสอบใบแล้วเนี่ย
กลายเป็นว่าป้าไป ไปถอนเงินจริงเป็นเป็นลายเซ็นป้านะครับ
แต่ตัวป้ายืนยันว่าตัวป้าไม่ได้ไปถอนเงินห้าแสนบาทแน่นอน
อันนี้มันเรื่องราวเขาจะลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะครับว่า
ใครเอาลายเซ็นป้าไปเพราะป้าก็เคยไปถอน
จะไปถอนในเงินของหลักแสนใช่ไหมอ่าถอนหลักแสนนะ
อาจจะมีใครที่เอาเอกสารมาให้ป้าเซ็นโดยที่ป้าแกก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้นะครับก็เป็นได้
ป้าเข้าไปธนาคารสองครั้งครั้งที่แล้วกับครั้งนี้
แล้วถึงรู้ว่าเงินหายไป เงินที่หายไปตอนนั้นเขาไม่ได้เซ็นเบิกแต่
แต่พอไปดูเอกสารปรากฏเป็นลายเซ็นต์ของป้า
เนี่ยค่ะมันอยู่ตรงนี้แหละว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ
คุณไพรินผู้เสียหายไปแจ้งความกับตำรวจแล้ว
แล้วตำรวจพิสูจน์ลายเซ็นของคุณไพรินในกระดาษสิบครั้ง
ก็ยืนยันว่าเป็นลายเซ็นเดียวกันกับที่เซ็นเบิกเงินจำนวนห้าแสนบาท
คุณไพรินเองก็ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบด้วยสื่อสารไม่ชัด
กลัวว่าจะถูกเพิกเฉยจากการติดตามคดีนะคะ
ไปพบอายการมาห้าครั้งแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้า
ก็เนี่ยค่ะมาร้องกับทนายตั้มให้ช่วยหาตัวด้วยว่าใครเป็นคนเบิกเงินไปค่ะ